ติดต่อโถ่ขนาด๓
เริ่มต้นทำถุงเครื่องหอมด้วยการทำแบบรูปทรง
ซึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมพื้นผ้าแล้วตัดผ้าโปร่งเป็นสองชิ้น
แต่บางคนก็นิยมใช้ผ้าทึบด้านหนึ่ง
และอีกด้านหนึ่งเป็นผ้าโปร่ง
ซึ่งต้องเย็บด้นถอยหลังติดกันทั้งสามด้าน
แล้วจึงตลบควักถุงผ้าเพื่อใส่เครื่องหอม
ต่อจากนั้นจึงจะเย็บปิดปากถุง
ซึ่งถ้าเป็นผ้าโปร่งทั้งสองชิ้น
ก็จะประดับด้วยผู้หรือริบบิ้นผ้าห้อย

ก็นิยมปักลวดลายดอกไม้เพื่อความสวยงาม
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน